คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปนี้นะฮะ
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีผู้ชายอายุสี่สิบสี่
ถูกกลุ่มคู่อริรุมทำร้าย เลือดท่วม ค่ะ อืม
เรื่องเกิดจากอะไรรู้ไหมเดินเข้าไปถาม
มีอะไรกันเปล่าอะ เออ แค่นี้แหละฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถามอย่างนี้มันตีความได้หลายอย่างนะ
มีอะไรกันคือเป็นห่วงเห็นเขาเสียงดังกัน

โอ้โหเห็นใจพี่เขาเลือดท่วมเลย
ใช่คือถ้าเกิดว่าถามแบบพี่เบิร์ต

แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปถามแบบมีอะไรกันเปล่า
เออเออถ้า ถ้าเสียงอย่างนี้มีเรื่องแน่นอน

นี่คือสภาพของคุณส้ม
คุณส้มอายุสี่สิบสี่ปีครับ
หลังจากถูกกลุ่มคู่อลิใช้มีดฟันตามร่างกาย

มีบาดแผลที่ศีรษะและข้อมือซ้ายด้วย

แล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลราชบุรีครับ

ปากซอยสิบหมู่เก้าตะบนพงสวายอำเภอเมืองราชบุรีครับ
สักเที่ยงครึ่งของวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน

กลุ่มผู้ก่อเหตุมากันสี่คนชายสามหญิงหนึ่ง
มากินอาหารแหละ นะเป็นจังหวะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บขี่จักรยานยนต์มาพอดีเลย ค่ะ
แล้วเข้าไปถามแม่ของเธอที่นั่งอยู่ในร้าน
มีอะไรกันหรือเปล่าคือได้ยินเสียงดัง
แม่ของเธอก็บอกว่าไม่มีอะไรลูกค้าก็แค่สั่งข้าวปกติ
สักพักสักพักนายส้มเนี่ยก็เดินไปถามโต๊ะผู้ก่อเหตุ
ไปถามเขาว่ามีอะไรกันหรือเปล่า
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุก็บอกว่าไม่มีอะไร
ทางเจ้าของร้านเขาก็คิดว่าอ๋อสงสัยคุยกันแบบนี้รู้จักกัน
หันไปที่กลุ่มผู้ก่อเหตุรุมทำร้ายในส้มซะแล้ว
ตุบตับตุบตับตุบตับตุบตับอะนะในส้มเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปในร้านแต่ไม่พ้นครับมันทำไมไม่พ้นอะกลุ่มผู้ก่อเหตุวิ่งไประหว่างทางร้านอาหารตามสั่งนี่ ขวดซอสได้ขวดซอส ปลาหม้อข้าวได้หม้อข้าวปลาหม้อแกงจานชามปลาใส่ในส้มได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็นแล้วครับแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปนี่เละเทะ อ๋อ โอ้โฮโอ้ดูดิ ยังมีข้าวมีแกงอะไรอยู่เลย เละเทะเนี่ยฮะคนก่อเหตุไปแล้วอ่าแล้วไอ้ที่เละเทะเสียหายสักเท่าไหร่เขาบอกว่า
เคยมีเรื่องกันมาก่อน เคยต่อยกันมาก่อน

เออในส้มกับไอ้คนก่อเหตุเมื่อกี้
แต่นานมาแล้วตำรวจสพเมืองราชบุรีทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสอบสวนแล้วดำเนินคดี

ไม่คือถ้าบางสถานการณ์มีอะไรกันหรือเปล่าอาจจะเป็นการเชิญชวน

แล้วเสียงแบบพี่น้ำแข็งเมื่อกี้เอาอีกทีดิ

โอ้โห อันนี้หาเรื่องแล้วล่ะ